ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับก็ได้เกิดระเบิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานี สอง จุดด้วยกันนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป หนึ่ง คนบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คน
ในวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เร่งลงพื้นที่พร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่นะครับ
ให้หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

ขณะคนร้ายขับรถกระบะของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากาฮารัง
โดยมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมาด้วยห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก่อนที่รถกระบะจะขับเข้าไปจอดบริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงแรม
จากนั้นประมาณหนึ่งนาทีคนร้ายลงมาจากรถกระบะ
มุ่งหน้าไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดรอด้านหน้าเพื่อพาหลบหนี
แล้วขี่ไปทางถนนสายอำเภอน้องจิก
ไปเพียงสิบนาทีเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นกลางกรุง
แรงระเบิดทำให้นางสาวอรพันธ์ศรีเรือนหัดอายุ สามสิบห้า ปี
ชาวอุบลราชธานีเสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บ สามสิบ คน
สภาพรถกระบะหลังจากระเบิดกลายเป็นเศษเหล็ก
ส่วนโรงแรมซึ่งมีทั้งหมด แปด ชั้น ถูกสะเก็ดระเบิดเสียหายอย่างหนัก
เช่นเดียวกับรถยนต์รถจักรยานยนต์หลายสิบคัน
และอาคารพาณิชย์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบ
พบหลักฐานสำคัญคือวงจรระเบิดที่คนร้ายใช้ตั้งเวลา
รวมถึงชิ้นส่วนระเบิดเป็นถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม กระจัดกระจายเกลื่อนพื้น
นอกจากนี้พบว่าก่อนเกิดเหตุคาร์บอมประมาณ สามสิบ นาที
คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณดิสโกเทคสถานบันเทิงซึ่งอยู่ห่างจากตัวโรงแรมประมาณ สองร้อย เมตร
เป็นระเบิดแสวงเครื่องโดยวางไว้ที่ผนังด้านนอก
แรงระเบิดทำให้ผนังอาคารเสียหายเล็กน้อยและไม่มีใครบาดเจ็บ
ล่าสุดพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
บินด่วนลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้า
โดยได้เร่งรัดเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะเป็นการก่อเหตุที่มุ่งหมายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์
โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายตั้งใจอำพรางเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นรถคาร์บอม
พร้อมเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะในเขตเมือง
ส่วนประชาชนที่พักอาศัยบริเวณที่เกิดเหตุ
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนแล้ว
เหตุการณ์นี้จะเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้หรือไม่

ต้องรอให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน